ท่านผู้ชมครับมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อีกเรื่องหนึ่งครับ
คราวนี้เป็นเพจดังที่โพสต์ภาพ

เปิดให้ประชาชนบูชาผงขาว
ผงสีขาวไม่ใช่ผงขาวยาเสพติดนะ
เป็นผงเม็ดเล็กสีขาวละเอียดเลย

ถึงขั้นที่ประเทศไทยต้องบูชาผงชูรสกันแล้วเหรอเนี่ย

อยู่ในซองก็มีตะกรุดก็มี
เขาก็ระบุข้อความว่าคนไทยมาถึงจุดที่บูชาผงชุรสกันแล้วหรือ
เมื่อประเทศเรามาถึงจุดที่ต้องเช่าบูชากราบไหว้ผงชูรส
เพื่อเรียกทรัพย์เจริญละเมืองไทย

แล้วก็บอกว่านี่เป็นของวัดดังนะวัดหลวงพ่อปากแดง

คนเริ่มสายศรัทธาเยอะนะวัดนี้

มีการโพสต์ขายผงพุทธคุณดังกล่าวในเฟซบุ๊กจริงนะครับ
บูชาซองละยี่สิบบาท
อ้างว่าเป็นวัตถุมงคลเรียกทรัพย์เข้าบ้าน
ผ่านการปลุกเสกจากวัดหลวงพ่อปากแดงมาเจ็ดวันเจ็ดคืน
ใครนำไปบูชาจะมีเงินทองไม่ขาด

โอ้โหชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นอย่างหนัก

ไม่เชื่อว่าคือผงพุทธคุณ

คือผงพุทธคุณมันเหมือนผงชูรสน่ะ

บางส่วนนี้บอกว่าโอ้โหใครที่ไปไปเช่ามาบูชาเนี่ย
พกติดตัวนี่ระวังนะมันคล้ายกับผงยาเสพติดนะ
ตำรวจเรียกตรวจเข้านี่กว่าจะตรวจกันนี่ยุ่งเลยนะครับ

มีรายงานว่าพระราชพรมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายก
และเจ้าวาดวัดหลวงพ่อปากแดงท่านได้ชี้แจงแล้วนะครับ
แต่ทำมาจากผงยาร่านะฮะ
เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำพระ
เนื้อผงจะมีกลิ่นหอมลักษณะเป็นเกล็ด
เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวลือที่ไปกล่าวหาวัด
ว่าเอาผงชุรสมาหลอกขายชาวบ้าน
ทำให้วัดเสื่อมเสียชื่อเสียง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เอาอย่างนี้ดีกว่า
ตรวจสอบให้ชัดเลยว่าเออมันเป็นผงอะไรยังไง

เขาก็ยืนยันว่ามีจริงทำจริงแต่ไม่ใช่ผงชูรส
เป็นผงพุทธคุณจริงเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำพระ
เนื้อผงเนี่ยหอมเป็นเกล็ด เราไปถามรองศาสตรา
จารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสนะครับอาจารย์ออสที่อยู่ภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตรนะครับ
หลังจากที่เราได้รับผงพุทธคุณมาทดสอบนะฮะอาจารย์
พบว่าผงสีขาวเนี่ยมันดูภายนอกคล้ายกับผงชูรสจริง
แต่พอเอาไปเข้าห้องแล็บเอาไปทดสอบด้วยเทคนิคนะฮะ
สอบชื่อว่า อินฟราเรดสเปก สเปกโตรสโคปี ปรากฏว่ามันไม่ใช่ผงชูรสครับ
แต่มันเป็นสารที่ประกอบเป็นลูกเหม็น อาจารย์ออสยืนยันว่าสารเคมีในลูกเหม็นที่ว่าเนี่ย
มักนิยมเอาไปใส่ในพระเครื่องอยู่แล้วเพราะว่าพอบดเป็นผง แล้ว เอาไปส่อง
หากแสงส่องเข้ามาเนี่ยมันจะสะท้อนระยิบระยับสวยงามเขาเลยนิยมเอาไปใส่ในพระเครื่อง
ซึ่งสารในลูกเหม็นนี้มีคุณสมบัติก็คือ ไล่แมลงสาบ อาจารย์ออสก็เลยบอกว่า
หากใครเอาไปห้อยคอเนี่ยมันน่าจะสามารถไล่แมลงสาบได้ดีกว่าไล่ผีนะ อืม ลูกเหม็น อ๋อตกลงเป็นลูกเหม็นใช่ไหมฮะ เออแต่ว่ามันเป็นอนุ
ทุกวัน เอ่อคือเป็นในเขาเรียกว่า สารที่ใช้ในในการเติมให้กลิ่นในพระเครื่องอะ

ยาลารู้จักไหมยาลา ยายา
ราใช่ไหมฮะ อ่ายายาราที่เขาใส่ใน ใส่ในพระเครื่องอะ
พระเครื่องเวลาอัดอัดพระแล้วมันจะเป็นมันจะแวววาวหน่อยอะอันนี้
ลูกเหม็นเลยอะลูกเหม็นมันอาจเป็นก้อนแต่อันนี้มันทำเป็นผง
มันจะแวววาวแล้วก็สะท้อนรังสี ยู วี
อะไรประมาณเนี้ย นะฮะอืม

ใส่มาเลย บอกอาจารย์ออสบอกห้อยสารพุทธคุณแล้วไล่แมลงสาบได้ดีกว่าผี

ค่ะเนี่ยอาจารย์วิราชัยก็บอกว่าก็อยากจะฝากเตือนโลกโซเชียลนะคะ
คือหนึ่งไม่อยากจะให้ไปประนามพระท่านนะคะว่านำผงชุรสมาใส่ถุงขาย
เพราะว่ามันไม่ใช่ผงชุรสนะคะถ้าไปประนามพระท่านบาปนะคะ
เขาก็ไม่ได้หลอก เพราะมันไม่ใช่ผงชูรสแล้วมันก็เป็นส่วนผสมของพระเครื่องจริงไง
มันเป็นแบบไอ้ลูกเหม็นนะคะแล้วถามว่ายี่สิบบาทต่อซองที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ก็ถามอาจารย์ไปว่าอาจารย์มันถือว่าแพงไหมอาจารย์ก็บอกว่าราคาแบบนี้สมน้ำสมเนื้อนะ
แต่ถ้าถามนักเคมีแบบอาจารย์เนี่ยถือว่าแพง อืม ครับ ประนามเขาแล้วไปประนามพระว่ามันว่าพระเนี่ยผม
ชูรสมาใส่ถุงขายมันไม่ใช่นะ คือมองด้วยตาเปล่ามันเหมือนผงขาวๆมันผงชูรสแต่มันไม่ใช่หลังจากเข้าแลบแล้วมันคือสองเมทอกซีนัฟทาลีน นะเพราะนั้นไปด่าพระว่าผมอืมอื ม
ชูรสมาใส่ถุงขายนี่ก็ผิดแล้ว นะฮะ อันที่สองเรื่องความเชื่อก็คือเขาทำมาก็มาจำหน่าย แล้วเขาจำหน่ายซองละยี่สิบบาท มันก็สมน้ำสมเนื้อก็ไม่ถือว่าแพง แต่ว่ามัน แต่ว่าถ้าเป็นนักเคมีก็ถือว่าแพงครับเพราะกิโล
เนี่ยค่ะอาจารย์ก็เลยสรุปแบบนี้ว่าถ้าถามว่าเรื่องนี้มันผิดไหม
ใครผิดใครถูกอะไรยังไงอาจารย์บอกว่าไม่ถือว่าเป็นความผิดอะไรนะ
เพราะสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนที่ต้องใช้สติและใช้วิจารณญาณเท่านั้นเอง อืม
อ้าวเราก็ตรวจ สอบความจริงให้นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ